มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ

ที่สำคัญที่สุดเนี่ยสมมุติว่าคนวันนี้คืนนี้เราฝันไม่ดี

คนที่แก้ฝันเราได้

คือการฝัน มันมีหลักแต่โบราณเลยอยู่สี่ประการ หรือสี่ประเภท
คือหนึ่งกรรมนิมิตร หมายถึงว่ากฎแห่งกรรมที่เรากระทำมา
มันมาแสดงเหตุแสดงเรื่องเช่นเจ้ากรรมในเวรหรือสิ่งต่างเนี่ย
มาแสดงเหตุให้เรารู้ว่าเราจะเกิดเหตุนี้เขาจะเอาเรื่องเรา
มักจะฝันเช่นวิ่งหนีคนไล่ฆ่าตื่นมาเหนื่อยมากเลย
หรือฝันไฟไหม้อย่างนี้ อันนี้เป็นกรรมนิมิตที่เราเคยทำมา
จิตนิวรหรือจิตสังวรก็ได้ จิตเราไปผูกพันรับรู้เรื่อง
ก็คือเทพสังหรณ์ คืออะไรเทพสังหรณ์
คนทุกคนจะมีเทวดาคุ้มครองรักษาเรา
เขาจะมาดนจิตดนใจให้เรารู้ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้น

สุดท้ายก็คือธาตุกำเริบ

หรือกินเผ็ดมากไปก่อนนอน
ธาตุแปรปรวนมันจะทำให้เราฝันได้เหมือนกัน

ไม่แต่บางทีเราฝันแล้วทำไมเรารู้สึกเหนื่อยเหมือนเรา

ถ้าฝันเกี่ยวกับเรื่องร้าย

หรือตัวเราฝันเห็นงานศพเราเนี่ยดีเลย
แต่ว่าบางคนก็บอกฝันว่าเราเหยียบอุจจาระ

บางคนบอกว่าอย่างคุณดำบอกจะรวย

ตำราเรื่องฝันไม่มีอะไรที่แน่นอน
แต่ส่วนมากที่ที่มดดำพูดว่า
ในเรื่องของของที่เป็นอุจาด
หรือของที่เป็นของเหม็นเน่า

มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรารู้ก่อนเป็นเบื้องต้น

คือเวลาประมาณใกล้รุ่งหรือใกล้สว่าง
ประมาณสักตีห้าถึงหกโมงเช้า

และมักจะเป็นฝันประเภทที่เรียกว่า
เป็นฝันที่เทพมาดนจิต

แต่ถ้าเกิดฝันในช่วงกลางดึก

โบราณเขาบอกเป็นการต่อชีวิตให้นางจริงไหม

เขาถือกันมากเลยอาจารย์

ถ้าเกิดเราเผยบอกในฝันว่า

ถ้าเราฝันถึงตัวตนบุคคล
โดยอาจจะเห็นหน้าหรือไม่เห็นหน้า

คนที่ตายมาชวนเราไป

เขามาพาไปแล้วจิตมันออกจากร่างไป

เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ

รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรา

โดยเฉพาะเกิดขึ้นกับหนุ่มรูปงาม

หรือก็สุภาพสตรีที่หน้าตาดี
ฝันว่ามีคนมาเสพสมหรือเสพกาม

เมื่อกี้เนี่ยแขกรับเชิญเราอะ เขาฝันว่าเขาไปที่โรงละครโรงละครหนึ่ง อืม

เขาก็เลยไปอุ้มเด็กคนนั้นลงมา
ลงมาปุ๊บกลายเป็นคนแก่แล้วก็ยิ้มให้
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เป็นสิบสิบปี

คือเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าตอนที่เขาฝันเขายังไม่ได้ไปอยู่ในโรงละครนั้น
แต่พอหลังจากที่เขาฝันนั้นเวลาผ่านมาประมาณปีนึง
เขาเข้าอยู่ในโรงละครที่เขาฝันถึงเนี่ยแล้วอยู่เป็นสิบปีเลย จนถึงวันนี้

มีอะไรบางอย่างที่เป็นความผูกพันของจิตของครูบาอาจารย์
หรือเจ้าของสถานที่หรือเจ้าที่หรือพ่อแก่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่นั้นบอกว่า
เขาจะต้องได้มาอยู่ที่นี่ไง แล้วเขาก็เลยไปทำงานแล้วก็อยู่ที่นั่น
แล้วก็อยู่ที่นั่นยาวนาน

เขาจะต้องมีความสามารถพิเศษบางอย่างในอาชีพของเขา
เช่นทำงานด้านศิลปะหรือทำงานเรื่องเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ที่เกี่ยวข้องกับศิล
เรื่องของงานช่างงานฝีมือต่างเนี่ยนะ

กลัวว่าเขาบางทีเขามีสามีแล้ว
คือสิ่งที่มาเข้าฝันเนี่ยก็คือเป็นพวก

คือเป็นเทพ
เป็นเทพที่อยู่ในชั้นจาตุมหาราชิกา

ก็จะเห็นใครสวยใครหล่อก็จะเข้าเสพกามด้วย

จะต้องจะต้องสวดมนต์ก่อนนอนแล้วบอกว่า
ข้าพเจ้านายหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอย
มีภรรยาแล้วถูกต้องตามกฎหมาย

คนที่เคยโดนแบบนี้คือใครจำได้ไหม

มีเสน่หาในกายรูปของบุคคลผู้นั้น

ข้อหนุ่มก็จะไปเรื่อย
ทีนี้ถ้าเกิดคนฝันร้าย

มีวิธีเดียวเลยตามหลักพุทธศาสนา
บุคคลผู้ฝันร้ายให้สวดพระคาถาอภัยปริศ

ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุนัสสะโทปาปะกะโหทุสุปินัง
อากันตังพุทธานุภาเวนะวินาศเมนตุแล้วสวดเหมือนกัน
แล้วตอนท้ายก็สังคานุภาเววินาศเมนตุ
คือก่อนนอนสวดคาถาบทนี้ไปเปิดดูในกูเกิลนะ

จำได้เด็กเวลาฝันร้ายย่ากลัวอ้าวสวดตามย่านะยันทุนนิสัง
จำแม่นไงเลยจำแม่นเพราะเป็นคนฝันบ่อย
ฝันร้ายจะกลายเป็นดีด้วยพระคาถานี้
อาจารย์อาจารย์ฝันบ่อยนี่คือเป็นที่มาที่ไปของการที่อาจารย์เหมือนกับเปิด

อันนี้ส่วนตัวเลยนะหนุ่มหมายถึงว่าไม่น่าถามเรื่องนี้คือ
ฝันถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแล้วบางทีมีทั้งดีและร้าย
คือสมมุติว่า ในสมัยที่อาจารย์เป็นหมอดูในอดีตเดี๋ยวนี้ไม่ฝันอย่างนี้ไม่เกิดแล้วนะ
อาจารย์จะต้องมดดำนัดอาจารย์มาแล้วจะดูดวง ในขณะที่ทำหน้าที่ดูดวง
และยังไม่เคย ยังไม่เคยดูดวงให้มดดำเลย อาจารย์ก็จะฝันเห็นชีวิตมดดำหมดเลยว่า
เด็กเป็นไงแล้วโตขึ้นมาเป็นไงแล้วตอนนี้มีเรื่องอะไรอยู่แล้วจะต้องไปยังไง
มันจะมันจะเห็นเป็นภาพเลยเราก็ต้องเหนื่อยหนักเอาเอาความจริงในฝันมาประกบกับมาประกบกับโหราศาสตร์
เพราะเราไม่อยากเราไม่อยากเอาสิ่งที่เรารู้ในความฝันมาพูดเข้าใจไหมเพราะมันคือสิ่งที่ไม่มีเหตุผล
แต่ต้องมาพูดตามดวงเพราะเราต้องการอธิบายดวงด้วยภาษาดาว
ไม่ต้องการเอาสิ่งที่เรารู้มาพูด ฝัน
โชคมีลาภอาจารย์ จะเล่าให้ฟังนะ ฝันเห็น พระมหากษัตริย์ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน
อันนี้มหามงคลของชีวิตเพราะมันเป็นฝันแรก ในเวลาที่อาจารย์เกิดวิกฤตในที่สุด
ที่รู้สึกว่าอยากตายจากโลกนี้ไป อยากขายชีวิต แล้วเอาเงินมาซื้อบ้านให้พ่อแม่
แล้วในคืนแล้วเราก็พยายามทำดีหลายอย่างแล้วชีวิตก็ไม่ดีสักที
เราก็สวดมนต์ไหว้พระเอาง่ายคือเราคนไทยคนพุทธนะหลักใหญ่จะมีอะไรเวลารู้สึกไม่ดี
จำได้เลยว่าสวดก็คือก็มีคนถามคำถามว่าสวดอะไร
ก็เริ่มต้นก็คนละพุทธก็ตั้งนโมสามจบใช่ไหม
ถวายพรพระน่ะแล้วก็เปิดหนังสือสวดมนต์แต่มันจะมีบทหนึ่งที่สวดแล้วรู้สึก
อยู่ในหัวเหมือนยกมันออกไปแล้วรู้สึกชุ่มชื่นในอกมาก
แล้วก็หลับอย่างรวดเร็วพอหลับไปเนี่ย
ฝันว่าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
พระองค์เราเงยหน้ามองพระองค์เราอย่างนี้นะ
พระองค์เราพูดไม่ถูกพระองค์พระองค์เอามือ

รูปหัวน้ำตาเราไหลเชื่อไหมว่าสะดุ้งตื่น

นี่คือหลังจากนั้นชีวิตเปลี่ยนเลยชีวิตเปลี่ยนเลย
ดีดีมีทุกอย่างเลย
และอย่างฝันเห็นพระเกจิอาจารย์ก็เหมือนกันเช่นเดียวกัน
กำลังจะบอกว่าฝันเห็นบูรพกษัตริย์หรือกษัตริย์ในปัจจุบัน
หรือฝันเห็นคือผู้มีบุญถูกต้องไหม
ฝันเห็นพระอริยสงฆ์ฝันเห็นถวยเทพเทวา

ที่มันจะต้องมีความรู้สึกว่าไม่อยากตื่นเลย

เห็นช้างเห็นเสือเห็นสิงโตอย่างนี้

หรือว่าไปไม่ได้ไปแก้บน

คือเชื่ออาจารย์สิถ้าฝันเราต้องยึดหลักอย่า

สรุปยันทุนนิมิตัง

ยันทุนนิมิตังคือสวดเลยให้จบ
ถ้ารอบเดียวไม่พอสองรอบสามรอบสวดให้

ฝันดีฝันถึงกษัตริย์ฝันถึงเทวดา

นุ่งขาวห่มขาวมาโอ้โหพวกนี้ดีหมดอะดีหมด
เหรอ อืม

คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจของคุณนะครับ

ผมมูตัวพ่อคุณพระดำมูตัวแม่
และหมู่ขั้นเทพต้องลาไปก่อนนะครับ กลับมาพบ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น